ครับขอบคุณคุณก๊อฟทัศนัยพี่เบิร์ดณัฐพงศ์นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าห้างศูนย์การค้า Imperial สำโรง
จังหวัดสมุทรปราการนะครับต้องบอกว่าด้านหลังของผมนี้
เนืองแน่นไปด้วยของกลุ่มมวลชนที่เดินทางมาร่วมแสดงจุดยืนในวันนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นภาพด้านหลังของผมเนี่ยมีทั้งเยาวชนมีทั้งมวลชนที่อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ
ต่างมาออกันที่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเป็นจำนวนมากนะครับโดยที่นี่เนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับก็คือการชุมนุมการแสดงจุดยืนที่นี่จะไม่มีเวทีปราศัยนะครับ
แล้วก็ไม่มีกลุ่มแกนนำแต่ว่าจะมีกลุ่มเยาวชนและมวลชนที่มาเนี่ย
จะมีการนำป้ายข้อความมาชูแล้วก็คือจุดบริเวณตรงที่เป็นซุ้มหน้าห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ตรงนั้นที่ผมได้บอกเนี่ยจะเป็นทางของกลุ่มมวลชนนะครับ
ที่มีเครื่องขยายเสียงแล้วเขาก็จะใช้ลำโพงพูดผ่านไมค์ให้มีการ พูดปราศัยต่างๆนานา
แล้วก็จะมีของพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยแสดงออกกิจกรรมต่างๆนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่พูดของกลุ่มที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้แล้ว
เราไปดูของสภาพการจราจรที่นี่บ้างต้องบอกว่าการชุมนุมที่บริเวณหน้าห้างศูนย์การค้าอิมพีเรียลเนี่ย
ยังไม่มีการปิดการจราจรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า ทางกลุ่มที่มาชุมนุมเนี่ย
ได้ปิดเส้นทางบริเวณถนนแห่งนี้และเปิดช่องทางเพียงแค่หนึ่งช่องทางเท่านั้น
สำหรับเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปที่แยกบางนานะครับกลับกันครับไปที่ถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เจ้าหน้าที่แล้วก็ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยไม่ได้ปิดเส้นทางแต่อย่างใด
รถทุกคนรถทุกคันยังคงสัญจรผ่านไปมาได้อย่างปกตินะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ย
มีคนมาเยอะแล้วเนี่ยคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าก็มีการร่วมแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ด้วยโดยมีการเปิดกระจกรถยนต์ออกมา
แล้วก็มีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วออกมาให้กำลังใจกลุ่มที่มาร่วมชุมนุมนะครับต้องบอกว่าการชุมนุมในตรงนี้เนี่ย
ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการชุมนุมไปถึงเวลาไหนแต่อย่างใดแล้วก็จะมีการชุมนุมไปเรื่อยๆแบบนี้
ต้องบอกว่าสภาพอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับเพราะว่าฝนฟ้าก็ยังไม่ได้ตกลงมา
และการชุมนุมเนี่ยก็เป็นไปอย่างสันติแล้วก็มีการใช้ เครื่องขยายเสียงที่ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีการรบกวนบริเวณตรงนี้แต่อย่างใดนะครับ
เอาละครับนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นี่และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวทีมข่าวจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้ขออนุญาตส่งต่อสัญญาณกลับไปยังสถานีก่อนครับ